พกเครื่องรางของขังเอาไว้ให้มันอุ่นใจ
แต่บางคนบอกว่าขอเช็คดวงด้วยได้ไหม

ราศีจะมีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ไปถามหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศี
ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ

ตำแหน่งราชาโชคถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
เดี๋ยวในวันนี้นะคะหมอไก่จะมาสรุปค่ะ
ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีนะคะ

จะได้เจอเรื่องดีเรื่องไหนบ้าง
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ

เรื่องของการงานก็ดีการเงินก็เด่นนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกษ์และชาวราศีกันค่ะ
ในช่วงที่ดวงดีค่ะจะคิดจะทำอะไร
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ
หยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินทองกลายเป็นความสำเร็จทั้งหมดเลยค่ะ

เป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินแบบจัดหนัก
มีโอกาสที่จะรับทรัพย์แบบจัดเต็มค่ะ
ได้แก่ชาวราศีพฤกษกตุลสิงและชาวราศีมังกรนะคะ
ทั้งสี่ราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
ในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการขยายกิจการ

ก็มีโอกาสที่จะได้ผลสมใจปรารถนาค่ะ
หรือว่าถ้าทั้งสี่ราศีนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมา
มีปัญหาติดขัดเงินฝืดนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
กลุ่มราศีต่อมานะคะถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ชีวิตดีค่ะ
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมากเลยนะคะ
ได้แก่ชาวราศีธนูเมถุนกุมและชาวราศรีมีนค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
ในเรื่องของหน้าที่การงานโดยเฉพาะค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง
หรือว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ถือว่าดีทั่วหน้าค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่นะคะ
มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง

หากคุณทำงานประจำอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่ามีการโยกย้ายไปทำงานที่ดีกว่าเก่าค่ะ
หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายกิจการ
หรือว่าได้ลูกค้าลายใหม่ลายใหญ่มากขึ้นค่ะ
กลุ่มราศีต่อมานะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ต้องสู้
เพราะสู้แล้วจะชนะค่ะได้แก่ชาวราศีกรกฎและชาวราศีเมษนะคะ
ทั้งสองราศีนี้ไม่ใช่ว่าเป็นราศีที่ดวงไม่ดีนะคะ
แต่ว่าสองราศีนี้จะต้องเหนื่อยค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณคิดหรือว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย
คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะจะไปหวังพึ่งพาคนอื่นก็พึ่งได้ไม่เต็มที่นะคะ
ทั้งสองราศีนี้นะคะจะเหนื่อยไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะหลังจากพ้นหนึ่งเดือนนี้ไปแล้วนะคะ
ดวงชะตาจะดีขึ้นค่ะความสำเร็จจะเข้ามาเยือนในชีวิตนะคะ
ก็ขอให้ทั้งสองราศีนี้อดทนอีกสักนิดนึงค่ะเพราะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะ
หมอไก่ก็ขอโวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนานะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคร บ สวัสั ดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ ก็เป็นแนวทางเนาะในการแบบว่าดำเนินชีวิตอย่างมีสติกันนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว ครับอะ สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
ทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง